ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับจากขออภัยจากที่ สงขลา

อำเภอระโนธนะครับคุณวัชรีดวงใสนะครับ
ก็รายงานมาโดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือผู้อพยพนะครับ
คุณผู้ชมครับติดตามได้เลยจากคุณวัชรีนะครับเชิญครับ

ก็ยังคงมีชาวบ้านค่ะอพยพมาอยู่ที่นี่นะคะจำนวนมากค่ะ
ส่วนนะคะก็นั่งด้านหน้านะคะซึ่งตอนนี้ค่ะลมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ
หลายคนก็จะต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ
ขณะที่ฝนก็ยังตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทางเจ้าหน้าที่นะคะที่ได้ดูแลพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ
ก็จะมาสอบถามถึงเรื่องของการรองรับชาวบ้านนะคะที่จะอพยพเข้ามา
ซึ่งน่าจะมีมากขึ้นไหมคะในในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านไทยรัฐ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะทยอยเข้ามาเรื่อยนะครับจากสามร้อยเป็น
ตอนนี้ประชาชนที่ยังไม่ได้มาก็อบพยพมาต่อเนื่องอยู่ครับ
อืมค่ะแล้วทางเจ้าหน้าที่ได้มีการรองรับชาวบ้านยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับตรงนี้เรื่องข้าวสารอาหารแห้งอย่างนี้ครับ
เราก็ทางหน่วยงานอื่นก็มาช่วยอยู่ทางอบตก็ช่วยอยู่ครับ

ยังสามารถรองรับชาวบ้านได้อีกประมาณกี่คนคะ
คิดว่าทั้งตำบลครับทั้งตำบลเราจะรับรองได้ครับ
อบตจะรับรองได้ครับ เราดูแลได้ครับ.
ค่ะส่วนใหญ่นี่คือมาเป็นครอบครัวเลยไหมคะ จะมาเป็นครอบครัวครับ
ถ้าคนแก่เข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ที่คนพอดูแลตัวเองได้ก็ตรงมาที่อบต.
เลโก้มีอยู่ สามสี่ จุดนะครับที่ ศาลาหลวงล่างศาลา วัดคีนา
นะครับแล้วก็อบตสามจุดนะครับประชากรที่ตำบลท่าบอนนะครับ

มีหลายหลายที่อยู่ใช่ไหมคะแล้วอย่างตอนเนี้ยค่ะ
ให้บอกผ่านไทยรัฐได้เลยค่ะว่าทางหน่วยงานทางศูนย์อพยพเนี่ยอยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือขาดเหลืออะไรบ้างค่ะตรงนี้

ถ้าหากว่ามีสิ่งอะไรที่จะช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือนะครับ
เพราะว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือก็ยินดีด้วยครับ
เพราะว่าเราเองก็ยัง ไม่เพียงพอต่อการรองรับตรงนี้ครับ
ยิ่งถ้าหากว่า บรรยากาศอย่างนี้คิดว่าคงจะตกหนัก
พอตกหนักน้ำท่วมตรงนี้ต้องดูแลทั่วถึงอีก
พอเสร็จเรื่องก็ต้องดูแลชาวบ้านอีกครับ

รับรองอีกครับ แต่ตอนนี้ก็คือต้องการสุขาเคลื่อนที่ นะคะ
แน่นอนครับตรงนี้ไฟดับพอไฟดับปั๊บน้ำก็ไม่ไหล
ไฟจะใช้ก็ไม่มีนะครับ
ตอนนี้ยื่นเรื่องไปที่รถสุขาอยู่
แต่คงจะได้มาไม่ได้มาก็ยังไม่มีคำตอบนะครับ

ได้ค่ะเดี๋ยวฝากทางไทยรัฐได้เลยนะคะขอบพระคุณท่านมากเลยค่ะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ

ดับค่ะ หลายคนนะคะ
อากาศอย่างนี้ก็อยากทานกาแฟนะคะ
นี่ก็กำลังต้มน้ำร้อนใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะ

ใช่ค่ะ อันนี้เราต้อง
ใช้ร่มใช้ร่มมามา

ก็ยังเรียกว่ามีมิตรสัมพันธ์ไมตรี
ที่ดีกันมากขึ้นด้วยได้มาพูดคุยกันมากขึ้นด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่อบตท่าบอนจังหวัดสงขลาค่ะ ขอบคุณทีมข่าวนะครับบรรยากาศที่ศูนย์